ถ้าจะเอาสวัสดิการดีมันต้องเก็บภาษีเยอะ
มันต้องปรับภาษีสำหรับคนรวยให้สูงขึ้น
ส่วนภาษีตัวใหม่ๆที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้

แต่ก่อนนี้เรากังวลว่าเดี๋ยวจะขนทรัพย์สินหนี

แอบชื่นชมครับอย่าให้เขารู้นโยบายผมชอบอย่าไปเข้าคุกเลยนะ

น้องนิวครับ อี พี ที่แล้วเราคุยกันเรื่อง
นโยบายการปฏิรูปทหารนะครับ

เราจะคุยกันในเรื่องที่มันสำคัญกับประชาชนมาก

เพราะมันสำคัญกับปากท้องคุณภาพชีวิต
ความเป็นอยู่และความรู้สึกมั่นคงอุ่นใจในอนาคต

คนไทยสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับค่ะ โอ้โห ค่ะ วันนี้เรา มาสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ ทางหมากดำของเราค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลนะคะ ท่านเป็น โอ้แค่ฟังชื่อตอนแล้วก็เหนื่อยแล้วนะครับโอ เควันนี้เราเชิญใครมาครับน้องนิว
ที่ปรึกษาคณะกรรมการนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็ในอดีตสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ท่านก็เป็นรัฐมนตรีการคลังมาก่อนด้วย

คนระดับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ ค่ะ
อีกฟากหนึ่งครับฝั่งหมาขาวครับ

ขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเล่นเกมกับ เรานะครับยินดี

หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีพรรคก้าวไกลอีกแล้ว
นะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วคุณโรมก็มานะ ครับอืม

แต่ว่าบางพรรคก็ไม่สามารถมาร่วมรายการกับเราได้นะครับ

บางพรรคก็ confirm แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับ
พอดีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ไม่ปฏิเสธเรานะครับ

เราก็เลยเป็นเหตุผลที่คุณไหมมาร่วมกับเรา
รายการกับเราในฐานะพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งครับน้องนิว
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันก่อนเลยค่ะ กติกา Game of Toy ผู้เล่นผลัดกันทอยลูกเต๋า
ตอบคำถามภายใน สอง นาที และจะได้เป็นเจ้าของพื้นที่นั้น ถ้
ถาม หากฝ่ายใดหยุดที่ประตูดวงจะต้องทำตามสิ่งที่ระบุไว้ ถ้าหยุดที่กล่องสุ่มจะต้องตอบคำถามพิเศษ ฝ่ายใดเดินผ่านจุดเริ่มต้นครบสองรอบก่อนจะ
เป็นผู้ชนะ เราต้องหาคนเริ่มก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทอยเต๋ากันคนละหนึ่งรอบ ถ้าใคครับ
อ่า สามค่ะ สามครับโอ เคครับพี่ทีครับ
พิธีหก ครับ พิธีจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับพิธีหมากสีดำนะครับอ่า หก

กระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นกระทรวงสำคัญ

ปี หกสอง พลังประชารัฐเคยบอกนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบ
วันนี้เรายังอยู่ที่สูงสุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบสี่ บาท
พลังประชารัฐคิดว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เหมาะสมกับสถานการณ์ชีวิตคนไทยตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เราต้องตั้งหลักอย่างนี้นะครับว่ามันต้องพอที่จะให้คุ้มพอที่จะมีชีวิตอยู่ ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยเราต้องคำนึงนะว่าค่าแรงมันเป็นต้นทุนของภาคธุรกิจ
การที่จะไปกำหนดค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยแล้วเอาให้สูงเกินไปเนี่ย

สองเนี่ยนะครับมันต้องไปคู่กันเนี่ยกับการเอื้ออำนวยให้ธุรกิจเนี่ยเขามีการปรับตัว
พิธีครับ สี่ร้อยยี่สิบ ที่เคยประกาศไว้ วันที่จะประกาศอันเนี้ยยังเป็นตัวเลขนั้นไหมฮะ?

คุณทีได้มี บ้านอยู่ ที่กระทรวง แรงงาน เรียบร้อย เอาคุณ พี่ที เอา มีบ้าน

ถ้าเกิดว่าบ้านของพี่ไหมเนี่ยอยู่ที่ตลิ่งชัน
แล้วจะต้องไปทำงานที่พระรามเก้า
ให้ทันเวลาแปดโมงให้เร็ว ที่สุด โห

แล้วก็ประหยัดที่สุดในสภาพการเดินทางของกรุงเทพ

โอ้ถ้าบ้านอยู่ตลิ่งชันใช่ไหมคะ

สอง ก็คืออยู่ฝั่งฝั่งธนต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่พระรามเก้า
ใช่ จากตลิ่งชันเนี่ยก็คิดว่า
มันควรจะต้องมีเรือไปขึ้นรถไฟฟ้าได้
แถวแถวสีลมหรือว่าสาทรเนาะ

ซึ่งจากหน้าบ้านไปที่ท่าเรือ
คิดว่าจะต้องมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกสักหนึ่งรอบนี่แหละเนาะ

แต่ว่าก็ยังไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแน่นอนเนาะ

มันยังควรจะต้องได้รับการพัฒนาอีกเยอะมาก

ต่อเลยค่ะ เอา งั้นผม ตาพิธีครับ สามครับ สามค่ะครับ มานะคะ โอ้ยไปลงกล่องสุ่มด้วยโอ้ย เตรียมตัวเจอคำถามที่ไม่
ได้เตรียมตัวครับครับครับ โอเคค่ะ

แล้วเบื้องต้นคุณทีรู้สึกว่าค่าไฟมันแพงขึ้น
อย่างที่ประชาชนรู้สึกร่วมกันตอน นี้ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ครับ
นี่แน่นอนเลย แล้วผมคิดว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยที่รัฐบาลหน้าต้องแก้
ประการแรกเลยเนี่ยทางพรรคเนี่ยถึงได้มีนโยบายเนี่ย
ที่จะให้มีการใช้ไฟโซล่าเนี่ยนะฮะ
เข้ามาโดยแบ่งคนเนี่ยเป็นสองกลุ่ม
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับเวลาผลิตไฟฟ้ากลางวันเนี่ย

วิธีนี้นะครับสำหรับบ้านที่ใช้ไฟไม่มากเนี่ย

น่าสนใจมากสำหรับพรรคพลังประชารัฐนะครับ

ยาม เมื่อกี้ เรายังวนเวียนอยู่กับเรื่อง

ก็ ก็รถไฟฟ้าครับเป็น
การเดินทางที่มีสำหรับคนในกรุงเทพ
แต่ว่าจริงแล้วมันไม่ใช่แค่คนกรุงเทพหรือเปล่า

ยังไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าก็ได้เอาแค่ขนส่งมวลชนก่อนเนาะ
ถ้าเกิดเราแค่ไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า
รถเมล์แทบจะไม่มีเลยเนาะอย่างบ้านเกิดอยู่ที่ชลบุรีนะคะ
ก็คือมีแค่รถสองแถวเนาะก็ใช้สองแถวนี่แหละในการในการเดินทางมาตลอด
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถเมล์เนี่ยมันควรจะต้องเป็น
บริการสาธารณะขั้นพื้นฐานที่สุด
เรามีการตั้งงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน
เพื่อทำให้เกิดบริการขนส่งมวลชนให้เกิดขึ้นได้
และต้องเป็นรถเมล์ไฟฟ้าเท่านั้น

แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
เราก็มีนโยบายที่ทำให้ค่าโดยสารเนี่ย

เราต้องมีตั๋วร่วมที่ใช้ร่วมกันได้ก่อนนะคะ
อาจจะเป็นแค่บัตรเครดิตใบเดียวหรือว่าบัตรประชาชนใบเดียว
แต่ว่าค่าโดยสารร่วมคือสิ่งที่เราจะไป
ไม่ว่าจะขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า หรือว่าเรือจำเป็นที่จะต้องเอ่อเป็นราคาเดียวกัน
ไม่มีค่าแรกเข้าและไม่เกิน สี่สิบห้า บาทค่ะ

ยามก่อน ค่ะน่าจะ วุ่นวายน่าดู เยี่ยมไปเลยค่ะวุ่นวายครับ

สอง สาม โอ เคตาม กติกาเมื่อไปตกบ้านเขาสอง สาม ที่ เดียวกัน

ค่ะ ก็อยากถามพรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกันว่า
สรุปแล้วเนี่ยจะมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่ม
การใช้บริการขนส่งสาธารณะได้ยังไงบ้างค่ะ

เราต้องทำให้ค่าโดยสารเนี่ยมันถูกลง
อยู่ในระดับที่ประชาชนเนี่ยเรียกว่ารับได้

มันจะต้องหาเงินมาจากที่ไหนเนี่ยมาชดเชย
ถ้าเราเอาเงินภาษีของทั้งประเทศมาชดเชยเนี่ย
แล้วพวกชาวนาที่เขาอยู่สุพรรณบุรี

กรณีของขนส่งมวลชนที่อยู่ในเมือง
ก็คือต้องเก็บภาษีจากคนในเมืองนั้น

ถ้าเป็นเมืองเล็กอย่างชลบุรีอย่างนี้นะครับ
เก็บภาษีไปแล้วเนี่ยก็ยังอาจจะไม่พอ

เอาเงินเข้ามาเสริมบ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าภาษีส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องใช้วิธี
เรียกว่าหมุนเวียนกันเข้ามาในจากภายในจังหวัดนั่นเอง
ไปต่อครับตาใครเอ่ยตา คุณ ไหมครับ ตาคุณไหมค่ะโอเคค่ะ

แต้ม อะ อาจารย์รบกวนพิธีครับ ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทำไม

ดีแล้วค่ะ

พอพูดถึงโอท็อปก็จะนึกถึงการแปรรูปสินค้าการเกษตรนะคะ
พี่หมายคิดว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องสินค้าการเกษตรยังไง
โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปแทรกแซงในเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ตรงไปตรงมาเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแทรกแซงราคาที่ผ่านมา
มันก็จำเป็นต้องทำในระยะสั้น
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ในช่วงที่สินค้าเกษตรล้นตลาด
มันก็ทำให้ราคาตกต่ำตามธรรมชาตินะ
การแปรรูปก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ supply ที่มันมีอยู่ล้นตลาด
มันสามารถที่จะแปลงไปเป็นสินค้าอย่างอื่นที่สามารถเก็บได้นานขึ้นนะคะ
แล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นช่วงที่ราคาตกต่ำไปได้
เรามีนโยบาย หนึ่ง ท้องถิ่น หนึ่ง โรงงานแปรรูป
ซึ่งการแปรรูปเนี่ยมันอาจจะมีได้เริ่มตั้งแต่เก็บไว้ในห้องเย็นก่อน
ไปจนถึงการที่แปรรูปเป็นสินค้าขั้นปลายเลยทีเดียวนะคะ
เราก็มีนโยบายเรื่องของการทำสุราก้าวหน้านะคะ
ก็คือการปลดล็อกเสรีภาพในการผลิตสุรานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเล็กเจ้าใหญ่สามารถที่จะเข้ามาผลิตสินค้าได้
เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีศักยภาพอีกมากมายที่จะแปรรูปสินค้าเกษตร

มันสามารถที่จะแปรรูปอะไรได้อีกมากมาย
เท่ากันอยู่ไหม
ครับอี บ้านที่ งานโอ พิธีเร่งมือครับเขานำแล้วครับ หกครับ โอ เคครับ หนึ่ง สองสาม สี่ โอ้สนุก โอ เค ค่ะ ค่ะ อ้าว เท่ากันอยู่ไหมหนึ่งสองสาม สี่ เอาล่ะ เอาครับเหมือนเดิมครับกติกาครับ ค่ะเอ่อก็

แต่ว่าเรื่องของการจำนำและประกันราคาสินค้าเกษตรเนี่ย
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมีแนวทางที่จะทำทำต่อไหมหรือว่าเลิกทำแล้ว
ค่ะ ค่ะกำลังถกเถียงคืออย่างนี้ดีที่สุดเลย
ผมก็อยากจะเชียร์พรรคเนี่ยนะฮะถ้าจำเป็นจริงๆก็ไปประกันรายได้
มันจำเป็นจะต้องเพิ่มขบวนการเนี่ยในการบริหารจัดการท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ
ให้มันหลากหลายกว่านี้ ให้เงินเนี่ยลงไปที่อบตเนี่ย
อบตละ สามสิบ ล้านต่อปี โดย commit เขาเลยเนี่ยห้าปี
แต่ว่าจะต้องไปทำพวกโครงสร้างพื้นฐานระดับนาโนเนี่ยนะภายในชุมชน
ซึ่งอาจจะเป็นกรณีของการแปรรูปนะฮะหรืออาจจะเป็นอย่างเครื่องจักรในการตัดอ้อย
ซึ่งจะได้ไม่ต้องเผาอ้อยเผาให้มันเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า
แล้วก็ทำให้มีความสามารถในการแข่งขันของชุมชนที่ที่ดีขึ้น
ลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ทั้งหมดเนี่ยเป็นแนวคิดที่ผมคิดว่ากำลังจะพยายามเสนอพรรคอยู่
งั้นเราไปต่อกันเลยอย่างเดี่ยงขวาตอนนี้พี่ใหม่มีบ้านอยู่๒หลังนะคะแล้วก็พี่มี๑หลังค่ะ
ค่าเช่าให้ใหม่ด้วย สุ่ม อีกแล้ว หนึ่ง สองสาม กล้อง ซูม เหรอโอ้โห พี่ใหม่
ถ้าสมมติว่าพี่ใหม่เนี่ยเดินไปร้านอาหารตามสั่ง

พบว่าได้กุ้งแค่สองตัว

พี่หมายคิดว่าเราจะแก้ปัญหากะเพรากุ้งนี้ยังไงดีคะ
เรามีกฎหมายที่จะคุ้มครองผู้บริโภคเนาะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะสามารถที่จะแก้ได้ได้ง่ายกว่านั้นอีกนะคะ
ก็คือว่าเราต้องทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดของการที่จะเป็นอาหารตามสั่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในซอยนี้
เราก็จะมีนโยบายที่จะต้องส่งเสริมร้านค้ารายเล็กรายย่อยพวกนี้เนี่ยให้เขามีแต้มต่อด้วยเช่นเดียวกัน
นโยบายที่เราจะส่งเสริมที่จะให้แต้มต่อนโยบายหวยใบเสร็จค่ะ
ถ้าเกิดเราไปซื้ออาหารตามสั่งซื้อผ่านเป๋าตังใช่ไหมคะ
เป็นใบเสร็จออนไลน์เนี่ยครบ ห้าร้อย บาทก็ไปคลิกซื้อหวยออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน

และขณะเดียวกันเนี่ยก็จูงใจให้มีรายใหม่เข้ามาแข่งขัน
จะได้ยุติปัญหากะเพรากุ้งสองตัวได้ในที่สุดค่ะ
ถามต่ออีกนิดเดียวสมมุติว่าถ้าเกิดกะเพรากุ้งมันสองตัวมันเจ็ดสิบ
เขาคือว่าก็เขาราคากุ้งมันแพงราคาของมัน แพงอะ อืม อืม

มันจะแก้ได้ยังไงฮะ ก็มัน

ที่ต้นทุนต่างๆมันก็สูง ขึ้นด้วยเนาะ อ่า
แต่ว่าอาจจะต้องขึ้นไปเป็น เก้าสิบ บาทหรือว่าร้อยหนึ่ง
ซึ่งก็คงไม่มีพนักงานออฟฟิศที่ไหนกินอยู่ดีถูกไหม

ทางแก้ที่มันยั่งยืนที่สุดคือการทำให้รายได้เพิ่มขึ้น

ค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วปรับขึ้นทุกปีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า อันประกาศแล้วนะ สี่ร้อย ห้าสิบ บา
ขึ้นอยู่กับว่าค่าครองชีพหรือว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอันไหนจะดีกว่าเนาะ
ถ้าเราสามารถที่จะขึ้นค่าแรงได้ทุกปีนะคะ
ตรงนี้เนี่ยกะเพราเจ็ดสิบบาทเราก็อาจจะน่าจะจ่ายได้
แล้วก็ขึ้นไป เก้าสิบ บาทก็น่าจะจ่ายได้เช่นเดียวกัน

ครับ ขออนุญาตนะครับ หนึ่ง อ๋อเอา ว้า ว

โอเค เป็นคำถามเกี่ยวกับเด็กๆนักเรียนบ้างนะคะอย่างนั้น
เพราะว่าเยาวชนก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเหมือนกัน
คำถามค่ะ ถ้าเกิดคุณทีกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งค่ะ
จะตัดผมทรงอะไรคะ
สมัยนี้ล่าสุดเขามีแบบตัดทรงอะไรก็ได้แล้วในบางโรงเรียน เออ
ถ้าย้อนเวลาผมก็ต้องเอาทรงเดิมของผมเนี่ยผมยาวหน่อย

จริงๆแล้วถึงเวลาเนี่ยจะต้องเปิดให้เด็กเนี่ยมีความเป็นอิสระมากขึ้น

ไม่ได้ครับเราไม่มีใครจ่ายเงินฉันอะไรกัน
เราใช้วิธีซื้อได้ปะขอซื้อหน่อย ไม่ได้

นะรายการนี้ เดี๋ยวพี่จะซื้อกล่องสุ่ม ปิดปิด เอาตา คุณใหม่ครับเดี๋ยว พี่กดกกตนะคะพี่งั้น เราไปกัน ต่อเลยดีกว่า ค่ะ เอายังคะไปกัน ต่อเลย

เชื้อเพลิงน้ำมันในวงเล็บอาจจะเป็นแก๊สหุงต้มด้วย
ทำยังไงให้มันไม่หนักใจขนาดนี้ครับ
ราคาแพงมากเติมน้ำมันทีนี่คือเหงื่อออก

ว่าที่มันแพงนี่มันแพงเพราะอะไรเนาะ
มันก็แพงเพราะว่าเรายังมีส่วนหนึ่งที่

ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ใช้ไปเยอะนะคะ
ติดลบไปประมาณ สองแสน ล้านด้วยกัน
แล้วก็กลายเป็นหนี้ก้อนโตที่สุดท้ายแล้ว

ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่า
นโยบายภาครัฐเนี่ยเน้นอุดหนุนไปที่ดีเซล
ซึ่งมีคนที่เติมน้ำมันเบนซิน
ไม่เคยได้รับผลพวงอะไรจากการที่
รัฐบาลเนี่ยตรึงราคาน้ำมันดีเซลเลยนะคะ

เข้ากองทุนน้ำมันด้วยซ้ำไปนะคะ

แทนที่เราจะจ่ายเงินเข้าไปในกระเป๋าประชาชนเลย

เพื่อที่จะอุดหนุนเพียงแค่น้ำมันดีเซล

สี่ ห้า ถึงจุดเริ่มต้นได้เดินอีกครั้งหนึ่ง โอ

ก็จริงๆพูดถึงโรงพยาบาลเนี่ย
เราก็จะนึกถึงหลักประกันสุขภาพของคนไทย

จะทำยังไงให้สิทธิด้านสุขภาพของคนไทย

ยากครับเพราะว่าทางข้าราชการเนี่ย

ชดเชยเนี่ยโดยมีสวัสดิการรักษาพยาบาลทั้ง
งและก็ครอบครัว ในส่วนของทางพรรคเนี่ยนะครับเวลานี้ที่จะพยายามมองแนวคิดในขณะนี้คือ ทำอย่างไรเนี่ยจะเอาหมอเนี่ย

ต้องมีการฝึกอสม.
ให้สามารถที่จะทำงานเบื้องต้นเนี่ย

เราฝึกให้เขาเข้าไปยืนอยู่ข้างเตียง

สามารถจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับได้เบื้องต้น
แล้วก็ประเทศไทยยังมีปัญหาในในแง่ของ

ซึ่งจำเป็นจะต้องมีคนเนี่ยเวียนเข้าไปแล้วไปดู

ในการที่เราจะยกระดับในเรื่องของสุขภาพ
เนี่ยนะลงไปได้ชุมชนเนี่ยได้อย่างกว้างขวาง

ช่วยช่วยตอกเข็มบ้านให้มันชัดๆหน่อย มีบ้าน
มีบ้านแล้วมีบ้านแล้วหนึ่งหลัง หนึ่ง

ประตูดวงผมสุ่มเลยนะ มันจะมีผลต่อเกมนะ โอเค
ประตูดวง ของคุณไหมคือได้รับเสียงไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่งของสภา ได้

หนึ่งเก้าก็คือจะมา ส่งสารมากร
รครับโอเคมีคำถามเกี่ยวกับกรมสรรพากรครับ
คำถามคือเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องมาตรการทางภาษี
ก้าวไกลมีมาตรการภาษีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนี้ยังไงครับ อ่า
ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเรามีนโยบายสวัสดิการ
ตั้งแต่เกิดจนแก่นะตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาจนวันสุดท้ายของชีวิต
ต้องยอมรับว่าแค่จะจัดสวัสดิการพื้นฐานที่สุด
ให้กับประชาชนเนาะขนส่งสาธารณะต่างๆ
เรื่องน้ำประปาดื่มได้เนี่ยมันต้องใช้เงินมหาศาล

แล้วพยายามที่จะมีให้มันอยู่ในระดับที่ขั้นพื้นฐานที่สุด

เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีหารายได้ให้มันเพียงพอ
ให้สวัสดิการของประชาชนไม่เป็นภาระทางการคลังด้วยนะคะ
ก็ไปเจอว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเก็บภาษีเพิ่มด้วย
จากเดิมเรื่องงบประมาณก็ต้องมีการจัดให้มันดีขึ้นนะคะ
ตัดลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรต่างๆ
ปฏิรูปกองทัพลดขนาดกองทัพอะไรก็ต้องทำ
ในขณะเดียวกันเนี่ยภาษีรายได้จากธุรกิจ ภาษีรายได้จากค่าเช่า
ภาษีรายได้จากทรัพย์สินอื่นๆ อย่างเช่นภาษีหุ้นอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็ต้องมีการขันน็อตให้แน่นขึ้น

เพื่อให้ไม่เป็นภาระของมนุษย์เงินเดือนแต่เพียงอย่างเดียว
ส่วนภาษีตัวใหม่ๆที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้
เราเล็งเห็นเรื่องภาษีทรัพย์สิน ภาษี
ตอนนี้มีการเก็บภาษีที่ดินแบบรายแปลงแล้วถูกไหม
แต่ก็ยังมีวิธีการหลบเลี่ยงปลูกกล้วย
ปลูก มะนาวกัน กลางกรุงแบบนี้มะนาว อืม

ต้องมีการที่จะแก้ไขกฎหมาย
เพื่อที่จะทำให้การหลบเลี่ยงพวกนี้ต้องหมดไป
จากนั้นต้องมีการเก็บแบบรวมแปลง

มาไฟแนนซ์สวัสดิการของประเทศค่ะ

ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะคะ

คำถามก็คือระหว่างบ้านพักคนชราบางแคค่ะ
กับบ้านทรายทองค่ะ
คุณทีอยากไปที่ไหนมากกว่ากันคะ
บ้านทรายทองนี่มันฟังดูดีนะ

ผมก็เอาบ้านบ้านพักคนชราแล้วกัน

ตานี้ครบแน่ละเหลืออีกตาเดียว
โอ้เลยเป๊ะเลยอ่า อะอะ อะอะ อีกทีได้อีกทีอีกทีครับได้ อีกทีครับ

มาไหนบ้านพักคน ชรา จริง มามาเจอมาเจอพิธี

ตอนนี้เราก็รัฐก็มีนโยบายสนับสนุนผู้สูงอายุ
โดยการให้เงินตามขั้นบันไดใช่ไหมคะ
คำถามคือว่าเราจะทำยังไง
ถ้าจะจ่ายบำนาญทั่วหน้าให้ กับผู้สูงอายุ อือฮึ
ในราคา สามพัน บาทต่อเดือน ทุกคน

สาม พันบาท ต่อคนต่อเดือนนะคะสามพันนะอืม
จริงๆพลังพลังประชารัฐให้มากกว่านี้อีกนะคะ

ใช่ อันนี้ก็เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลเช่น เดียวกัน ครับ
ก็ก็ระบบบำนาญถ้วนหน้า สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนเนาะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องใช้เม็ดเงินประมาณ สี่แสนล้านบาท
ซึ่งมันเยอะมากจริงๆ เราก็เข้าใจ
มันเป็นข้อบกพร่องของรัฐบาล

ที่ไม่ยอมสร้างระบบบำนาญให้กับประชาชนจริงๆ
ถ้า ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน ทุกคนได้เริ่มออมเงินนะ
ได้เริ่มมีการแบบว่าสมทบเงินจากรัฐบาลมาเนี่ย
วันนี้เราไม่ต้องมีนโยบาย สามพัน บาททั่วหน้าแน่ๆ
แต่ว่าที่ต่างที่เขาไม่ทำมา
วันนี้มันก็เลยเป็นช่วงชดใช้กรรม
จากเดิมเนี่ยที่เคยได้ หกร้อย บาทเนี่ยหกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย
หารออกมาต่อวัน ยี่สิบ บาทต่อวัน เจ็ด บาทต่อมื้อ
มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากว่า
คนที่มีฐานะยากจนทุกวันนี้
ถ้าไปดูจริงๆอะคือคนที่เกษียณอายุ
เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีระบบอะไรรองรับเขาเลย

ไม่พอด้วยซ้ำไปสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ติดบ้าน

ดังนั้นเราก็เลยจะมีอีกถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง
ก็จะเพิ่มเป็น เก้าพัน บาทต่อเดือน
ซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะเป็นพวกค่าอุปกรณ์เนาะ
แล้วก็อีก เจ็ดพันห้าร้อย เป็นสำหรับผู้ดูแล
ตรงนี้ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ย

แล้วก็สามารถอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ

ก็เป็น ตาม พื้นที่ค่ะ ครับวิธีครับ
อย่าไปเข้าคุกเลยนะ ห้า ต้องรบกวนคุณหมายห้า ค่ะ

จากปัญหาการศึกษาไทยทั้งหมดที่เรามีอยู่
ถ้าพรรคพลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาล
คิดว่าปัญหาไหนที่เร่งด่วนแล้ว

ผมว่าต้องเปลี่ยนไอ้แนวคิดนะฮะในการสอนเนี่ยนะ
กเลยเนี่ยต้องทำให้เด็กเนี่ยนะฮะเรียนรู้ที่จะอยู่กันเป็นเป็นคณะเนี่ยนะมากขึ้น เวลานี้เนี่ยนะฮะคนไทยเนี่ยเหมือนกับต่างคนต่างอยู่
ผมไปเที่ยวไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นนะ
ทุกสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเนี่ยนะฮะ
มันจะมีคณะเด็กอนุบาลเข้าไปแล้วเขาจะจับ มือกันเดินเป็นคู่ๆนะ
แล้วจนกระทั่งขึ้นไปจนถึงระดับสูงขึ้นเนี่ยนะ
เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยมองภาพไกล
มองภาพกว้างแล้วเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ของประเทศ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องปรับกระบวนการในการสอน
เน้นในเรื่องของการให้เด็กเนี่ยมีเวลาสำหรับตัวเองนี่มากขึ้น
แล้วให้เด็กเนี่ยเอ่อเรียกว่าอยู่ในฐานะที่เขาจะเขาจะสู้
เขาจะคิดแหวกแนวแตกต่างนะฮะ
แล้วก็มีการถกเถียงกับกับครูได้มากขึ้น
ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก เพราะว่าเราแก้วันนี้นะฮะ
กว่ามันจะมีผลต่อสังคมเนี่ยมันอีกเป็นสิบ
ปีเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปรอแก้ในอนาคตก็ยิ่งไม่ทันอืม
โอเคค่ะเชิญพี่วาง บ้านที่ โรงเรียน วางบ้าน ครับเอาละ

โอเคครับคุณไหม ต่อครับ ค่ะกลับ ไปที่พี่ ไมค์ค่ะ มาค่ะ

โอ้ หนึ่งสองสามสี่ โอ้เยอะทีเดียว
ทำไมดิฉันไม่เคยได้ประตูดวง โอเค อันนี้ประตูดวงแล้วอันนี้ประตูดวง
ประตูดวงผมจะใช้วิธีสุ่ม
ให้มันเป็นดวงของเราจริงๆ ประตูดวงก็คือ โอเคค่ะ
เป็นการ์ดที่โยนคำถามฝ่ายตรงข้าม

คุณไหมไปตกคำถามแล้วไม่อยากตอบ
อ๋อ สามารถโยน ได้ ใช้ การ์ดนี้ โยนให้ พิธีได้ครับ
กลับไปที่พี่ดีครับ สาม ครับ สาม ค่ะ สาม ใช่ไหม
ลง สีครับ ลง สีถ้าพลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาล ลงสีค่ะ
จะมีนโยบายการแทรกแซง

มีการประกันราคาหรือจำนำซึ่งเมื่อกี้พิธีเล่าให้ฟังไปนิดหนึ่งนะครับ ขออีกนิดหนึ่งครับ ยังถกเถียงกันมากแล้ว
เห็นผมนะฮะประกันรายได้เป็นหลัก แต่อย่างที่เรียนเมื่อกี้คือ ผมอยากจะให้คิดผลักเงินลงไปในระ
ที่จะให้เขาไป พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานชุมชนในระดับนาโน

เขาอาจจะมีอยากจะมีโรงสีชุมชน
สีแล้วเนี่ยยังจะมีเปลือกติดผึ้ง

เวลานี้เนี่ยผมเองอยากจะให้ รัฐบาลหน้าเนี่ยคิดแนวที่ว่า
สามารถที่จะขายสินค้าเนี่ยไปยังผู้ซื้อในประเทศจีน

โดยที่เขาไม่รู้เลยว่านี่ส่งมาจากเมืองไทย
สะดวกเหมือนกับคนที่ขายในประเทศจีนให้กับคนจีนเอง
แบบนี้นะฮะเราจะสามารถเปิดให้มีโรงสีที่ส่งข้าวใหม่
ถึงแม้จะราคาแพงขึ้นผมคิดว่าเขาก็เขาก็จะสนใจ

ก็ถือว่ามันก็เป็นเอ่อเป็นปัญหาที่ที่โลกแตกมากเนาะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็ใช้วิธีการอุดหนุนเนี่ย

เฉพาะประกันรายได้เนี่ยสี่ปีที่ผ่านมา ห้าแสนล้าน
แต่ว่าเราไม่เห็นว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยจะดีขึ้นเลยเนาะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะแก้ปัญหานี้เนี่ย
เราต้องหยุดแช่แข็งชนบทไทย
สร้างทางเลือกใหม่ๆให้กับเขา
ถ้าวันนี้เอ่ออยากที่จะเลิกทำเกษตร

หรือว่ามีทางเลือกให้ได้ให้ได้เลือกนะคะ

ตอนนี้เกษตรกรไทยชาวนาไทย
เนี่ยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ทราบไหมคะ
ปี ในวัย หกสิบ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องทำเกษตรเป็นงานอดิเรกนะ โอ้โห
แล้วก็ได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณได้แล้วนะคะ
เงินที่จะต้องเอาไปใช้ในการประกันราคาจำนวนมาก
โดยที่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นชาวนาที่ร่ำรวยเนี่ย

ครับสวัสดิการหุ้นหน้าโอ เคคุณใหม่ครับเร่งมือครับเขานำอยู่ครับ โอเคค่ะ
มาค่ะ โอ้โห สอง

อย่าออกสามนะนี่คือติดคุกนี่คือสามใช่ไหม
กันไปครับ โอ้โห ผิดผิดผิดอ้าวไปกล่องสุ่มอีกแล้ว
สุ่มครับ เฮกันทั้ง โต๊ะ เออ กล่องสุ่ม ค่ะ

อ๋อนึกว่ามันแบบราคาถูก
มัน เก็บไว้ได้นาน แหม
ผมซื้อของไม่เคยดูราคา

ปฏิวัติใหม่ๆเลย ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะปฏิวัติใหม่ๆ

พอประชาชนคนใช้ก๊าซเดือดร้อน

แล้วเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ยมาอุดหนุนก๊าซ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเวลานี้จะบอกว่า
ไม่เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ย
มันจะต้องขึ้นราคาก๊าซทันที

การใช้ก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ย
อันดับแรกเลยให้ครัวเรือนเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้ก่อน

ถ้าเป็นแบบนี้เราคำนวณดูแล้วเนี่ยนะฮะเราจะสามารถลดราคาก๊าซลงมาได้เยอะเลย
อะน่าจะคุณใหม่น่าจะออกจากมา ทำงาน ได้แล้วเนาะ พักร้อนไปสองตาละ เร่ง มือครับ ออกจาก พักผ่อนได้แล้วค่ะตายแล้ว เมื่อกี้ก็ลืมเลย

ก้าวไกล มี ความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการแทรกแซงราคา อืม

ถ้าจะแก้ปัญหาของเกษตรกรจริงๆเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของที่ดินเนาะถ้าใครไปต่างจังหวัดจะรู้เลยว่าเรื่องเอกสารสิทธิ์

ตกลงที่เขาเนี่ยเป็นที่เขาที่อยู่มาก่อนหรือว่าเป็นที่ของรัฐเนี่ย
โอ้โห แค่จะพิสูจน์สิทธิ์เนี่ย

ก็เหนื่อยมากแล้วก็รอคอยกันเป็นระยะเวลานานนะ
เราก็จะแก้ปัญหาที่กระดุมเม็ดแรกของคุณพิธา

เร่งรัดการพิสูจน์สิทธิ์ที่ดินให้กับประชาชน

อันนี้เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวให้นายทุนกลายเป็นกลายเป็นของนายทุนหมด
แต่ว่าทุกวันนี้ถ้าเราไปดูคนที่ได้สปกเนี่ย
แล้วเขาไม่อยากที่จะทำเกษตรต่อแล้วเขาไม่มีทางออกทางเลือกเนาะ
เราก็บอกว่าไปเป็นโฉนดไปเลยก็ได้
แต่ว่าห้ามขายในระยะเวลาไม่เกิน ห้า ปีนะคะ

เรื่องของนายทุนนะเราก็บอกว่านี่แหละ
นโยบายนี้แหละที่จะเอาสปก.คืนจากนายทุนได้

ถึงตอนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาที่คืนจากนายทุนได้เช่นเดียวกัน

ตาพิธีแต่เดี๋ยวถ้าพิธีโยนได้สามคะแนนขึ้นไป

อ้าวพร้อม โอเคฮะ อ้าวสอง

หนึ่งสองโอเคครับ พี่พี่ใหญ่มีสิทธิ์ถามค่ะเกี่ยวกับภาษี
เนี่ยค่ะในฐานะที่พี่ทีก็เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะคะ
คิดว่าเราจะสามารถที่จะปฏิรูประบบภาษี
เพื่อลดความเหลื่อมล้ำได้ยังไงบ้างคะ

เห็นด้วยเห็นด้วย กับนโยบายเขา เห็นด้วยกับ นโยบาย
มันต้องปรับภาษีสำหรับคนรวยเนี่ยนะ

ในแง่ของเป็นบันไดที่มันชัน ขึ้นนะฮะอ่าครับ

แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นแหล่งภาษีหลักเลย

ควรจะลามไปถึงไอ้พวกรถซุปเปอร์คาร์
ทำนองเดียวกันเนี่ยในเรื่องของที่ดิน
ที่บอกว่าเราคิดรวมแปลงเนี่ย
แต่ถ้ามันเกินระดับที่มันโอเวอร์เลยนะ
เช่นถ้าเกินพันไร่ต่อคน

บันไดภาษีเนี่ยจะต้องขยับขึ้นขยับขึ้นไป เรื่อย ก็คือ อัตราก้าว

แต่ว่าจังหวะในการดำเนินการนั้นเนี่ย
ก็จะต้องเรียกว่าให้เวลา
คนที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยในการปรับตัวอยู่บ้าง
เพราะว่าอยู่ดีๆเราไปเก็บภาษีจากทรัพย์สิน
แต่ว่าถ้าเกิดทรัพย์สินอันนั้นเนี่ยมันไม่มีรายได้

โอเค ตามคุณ ใหม่ครับ โอเคค่ะตามพี่ใหม่ ค่ะ อย่าตกตรงนี้นะคะอย่าสามมีสักแปดไหมอย่าลง
อย่าลงพ่อปุ๊กก็แล้วกัน หนึ่ง ได้

ที่เราเองที่เราเอง อ้าวโอ้โห อ๋อ เสียวเข้าคุก ว้าว โดน

เทปที่แล้วคุณลมนั่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคน เอาเอาเอาให้ถึงเอาให้

เอ สี่ สี่

สี่ โอเคชนะเลยแล้วกัน ผู้ชนะได้ สี่ จบ
แก่ พี่ ทีครับจากพรรค พลังประชา รัฐครับพี่ ทีครับ คุณธีรชัยค่ะ เยครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครั้ บ
มอบรางวัลครับพิธีมีหนึ่งนาที

เริ่มครับ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยควรตั้งคำถาม

สิ่งที่เกิดขึ้นมา แปด ปีที่ผ่านมา

หรือท่านจะต้องการการเปลี่ยนแปลง

นโยบายเศรษฐกิจที่

คือสถานการณ์เศรษฐกิจโลก

เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องเลือกทีมเศรษฐกิจ

โอเค พูดก่อนหมดเวลา พอดีนะคะ อ่า โอเคครับรวบรัดอ่าโอเค
ผู้ แพ้ สามสิบ วินาที ไหวแล้ว ค่ะ

เราเริ่มจากการเสริมฐานราก

มีกฎกฎกติกาที่เป็นธรรมแล้วก็
พาเศรษฐกิจไทยพุ่งไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรม

ตอนนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่มีความไม่แน่นอนสูงมาก

แบบเดิมๆจะสามารถแก้ปัญหาให้กับท่านได้

เพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างเป็นธรรม
และพาประเทศไทยไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง

วันนี้ผมขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับ ค่ะ

เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามพวกเรานะคะ ครับ
วันนี้เราไปก่อนเนาะ